ไปดูต่อหนุ่มที่น่าอิจฉาที่สุดในเมืองไทยตอนนี้เขาบอกงั้นนะจ๊ะ
โจ๊กโซคูลที่น่าอิจฉาเพราะว่าเขาเนี่ยได้เล่นละครนะคะ
แล้วก็เล่นภาพยนตร์กับหนุ่มขออภัยค่ะ
โจ๊กโซคูค่ะต้องมารับบทหนุ่มใหญ่ที่ตามจีบก้าวสุพัสรานะคะ
แววมาว่ามีจุ๊บปากกันด้วยค่ะเออหลายคนก็บอกอุ้ยแต้มบุญสูงจริงเลยนะคะ
ส่วนเรื่องทำเพลงโจ๊กบอกว่าไม่ได้แขวนไมค์นะ
แต่ว่าจะให้ไปร้องเพลงตามกระแสนิยมอย่างเพลงแรปตอนนี้

แต่เรื่องที่ไม่รอเลยก็คือการปิดอู่เพราะว่าเลี้ยงลูกสมัยนี้มันลำบากค่ะ
ต้องช่วยดูการบ้านลูกทุกเย็นไม่มีเวลาว่างไปทำการบ้านหรอกเออ จริงไหมคะเรื่องนี้ได้จูบน้องก้าวเนี่ย เกือบฮะเกือบไม่โดนไง แค่โปสเตอร์ ไม่มีไม่มีไม่มี กลัวจะมีลูกเพิ่มต่อไหมคะ ถ้ามีขึ้นมาก็ก็ ก็ไม่ติดนะฮะแต่หมายความว่าถ้าเลือกได้ก็หยุดการดูแลเด็กๆเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่การดูแลเรื่องเรียนของเด็ก หนักมาก
สองคนก็กำลังดีแล้วนะพี่โจ๊กนะ
น่ารักทีเดียวนะคะร้องเพลงกันเก่งทีเดียวทั้งคู่เลยนะคะคุณผู้ชม